วันนี้หลายคนช็อกเกี่ยวกับคดีนี้

สักสองปีหลายคนมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เอ็กปียะ
ตัวมดดำเองก็มีโอกาสได้ร่วมงานพี่เอ็กปียะ

นักกีฬาทีมชาตินักกีฬายิงปืนทีม

นักกีฬายิงปืนต้องมาตายเพราะปืน
ตอนนั้นก็เป็นที่พูดถึงกันเฉยว่า

เขาก็จะเอาพระเครื่องไปเก็บไว้ที่ตู้เซฟธนาคาร

กลางสี่แยก ซึ่งก่อนหน้าที่ฆ่านั้นอืม

เมียบ้างล่ะซ้อมหมอนิ่มบ้างล่ะ
ทำร้ายหมอนิ่มบ้างล่ะตลอดระยะเวลา

แต่พ่อแม่ของคุณเอ็กซ์เนี่ยเขาไม่ยอม
เขาบอกลูกเขาเนี่ยโดนภรรยาของคุณเอ็กซ์เป็นคนฆาตกรรม
จนเมื่อวานนี้เป็นคุณหมอนิ่มนะฮะ หน้าหนึ่ง
เมื่อวานนี้ทุกคนก็เลยพูดถึงคดีคุณเอ็กซ์กันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อย่างที่บอกว่าหมอนิ่มในที่สุดเมื่อวานถ้าใครติดตามไทยรัฐออนไลน์
ฆ่าเอ็กซ์ประหารหมอนิ่มพร้อมทนายความพอตกเข้าเรือนจำ
รุ้นประกันสองมือสังหารโทษคุกตลอดชีวิต
ส่วนแม่ยายรอดสารยกฟ้อง
สารชั้นต้นเนี่ยตัดสินประหารชีวิตหมอนิ่ม
จ้างวานฆ่าเอ็กจักริตอดีตนักยิงปืนทีมชาติ
ขณะที่มือปืนและคนที่ หนีไป คือเมื่อวานที่ศาลมีนบุรีครับ คนร้ายขี่จักรยานยนต์ที่ไป ทำการ
อ่านคำพิพากษานะฮะว่าคดีนี้เป็นคดีโจทย์ก็คือ
นายมานพพนิษฐานิติกรรมเป็นพ่อหรือบีดาของคุณเอ็กจักริดนะฮะ

จริงแล้วก็ยื่นฟ้องนายจิรษักหรือจีกลิ่นคล้าย
อาชีพจริงเนี่ยเพิ่งได้ยินเหมือนกัน
อาชีพมือปืนรับจ้างฮะ อืม
แล้วก็นางสาวสุรางดวงจินดามารดาหมอนิ่ม
หรือแพทย์หญิงนิธิวดีหรือหมอนิ่ม
ผู้เจริญยศอดีตภรรยาของหมอคุณเอ็กซ์จักริด
ซึ่งตอนแรกเนี่ยคำให้การเนี่ยก็ประมาณประมาณว่า
แม่บอกแม่นี่แหละอดลนทนไม่ไหว
ก็เลยเป็นคนไปจ้างคนมาฆ่า
อืมตามตอนแรกเป็นแบบนั้น

จะมารับผิดชอบแทน ลูก ใช่ครับค่ะ

สรุปแล้วเดือนสิงหาคม
ตั้งแต่สิงหาคมถึงตุลาคม

ไปฆ่าเอ็กซ์หรือจักริด

พวกก็ได้ใช้อาวุธปืนออโตเมติกเนี่ยนะฮะ

ถูกที่หน้าอกปอดหัวใจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็สืบสวนไปสืบสวนมา

เมื่อวานนี้สารพิเคราะห์พยานแล้วนะครับ
ก็บอกว่าเฮ้ยพยานนี้นางสุราง

ถือว่าเป็นจำเลยที่สองถึงสี่ถูกต้องไหมครับ
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการจ้างวานพวกนี้เป็นคนไปฆ่า นะฮะ
สารวิเคราะห์แล้วก็เห็นว่าจำเลยที่หนึ่ง สาม สี่แล้วก็ห้าเนี่ยกระทำผิดจริง
พิพากษาเนี่ยจำคุกตลอดชีวิตนะฮะนายธวัชชัยผู้ขี่รถจักรยานยนต์จำจำคุก
ต่อมาทนายความของหมอนิ่มเปิดเผยว่าได้ยื่นคำร้อนหลักทรัพย์ไป
ซึ่งเป็นเงินสดห้าแสนบาทเพิ่มหลักทรัพย์ใหม่อีกสองล้านบาท
รวมเป็นสองล้านห้าแสนบาทพร้อมยื่นหนังสือเดินทางเป็นหลักประกันว่า
จะไม่มีการหลบหนีออกนอกประเทศ อย่างไรก็ตามทางศาลมินบุรีเนี่ย ค่ะ
เคราะห์แล้วก็โอเคละสมควรเรื่องให้อุทธรณ์ไว้ก่อน
และได้มีคำสั่งไปขนาดนี้คุณหมอจึงต้องเข้าเรือนจำไปก่อน

วันนี้ให้ประกันตัวออกมาแล้วนะฮะซึ่งก็คิดว่าเร็วกว่าที่คิด
เพราะเมื่อวานที่นักข่าวก็คิดกันมาว่าน่าจะ สองถึงสาม เดือน ถูกต้องไหมฮะ
แต่วันนี้รู้สึกคุณหมอเขาจะประกันตัวออกมาแล้ว
โดยสารอุทธรณ์อนุญาตค่ะ อนุญาตว่า
คือให้ประกันตัวได้ด้วยหลักทรัพย์แล้วก็คือห้ามออกนอกประเทศ
ถ้าวันนี้ใครติดตามทางไทยรัฐออนไลน์เดี๋ยวรายการต่อจากเรานะฮะ
วันนี้เมื่อห้าโมงเย็นทนายยื่นหลักทรัพย์หนึ่งล้านบาท
ประกันตัวหมอนิ่มสารอุทธรณ์อนุญาตแต่ห้ามออกนอก ประเทศออกนอกประเทศ

มันยิ่งกว่าละครโอ้โหเรื่องมาเป็นปีคิด
ยิ่งกว่าละครแต่โอเคเขาบอกผู้หญิงอาจจะเจ็บใจ
คุณแม่ก็บอกคุณแม่ก็อดลนทนไม่ได้
ที่เห็นลูกสาวที่เป็นหมอเนี่ยโดนซ้อมมาตลอด
คุณแม่ก็เลยต้องจัดการพิพากษา

แต่ปรากฏว่าไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นคดีเริ่มพลิกพลิกพลิก
ปีเต็มนะฮะกว่าคดีมันจะคลายขนาดนี้
เริ่มจับได้ตั้งแต่มือปืนค่อยเริ่มจับกันมา
ซึ่งจะเจาะลึกมากเพราะว่าเป็นดู เหมือนไปรับเลยวันนี้ เป็นเฉพาะเหตุ เรื่องนี้
มันน่าจะมีภาพที่เห็นว่า ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่ากล้องวงจรปิดอะไรมียังครบหมดเลยนะฮะ